มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่มีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยเขาไลฟ์เฟซบุ๊ก ค่ะ
เป็นลักษณะของการกำลังอาณาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งสุดท้ายแล้วเพื่อนของผู้หญิงคนนี้เขาเห็น
บอกว่าโอ้โหคือเพื่อนหนูเนี่ยมีอาการทางจิตประสาทอยู่ในระหว่างการบำบัดรักษา
แล้วไม่ได้กินยาก็เลยเหมือนกับว่าเอาบอกว่าจะขึ้นรถแล้วไปลงตรงนี้ตรงนั้นไปเจอพวกนี้เนี่ยพาเขาไปเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
โอ้ยมันเพี้ยลูกสิเป็นไหมห่วย บ่สนใจหรือมาบ้างมึงว่าต้อง โอ้ย ตีตายเนาะ ทางมาตอนนี้ เอาอย่าทำอะไรเพื่อนมิ้วเด้อ
ลูกดู อย่าไปอยู่นั่นเด้อ บอกให้เกียรติผู้หญิงเลย โอ้ยคือมีแต่ผู้ชายแท้ ทุกคนใครช่วยหน่อยช่วยได้หน่อย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าจะนุ่งม้วนน้ำกูแล้วขอโทษ
นี่ฮะคือเหมือนกับว่าช่วงนั้นเพื่อนน้องเขาก็เห็นด้วยนะครับเพื่อนน้องเขาก็เห็นแล้วก็ได้ทักเข้ามาใน ในคอม เมนต์ด้วยนะครับ ในไลฟ์อะค่ะ
ซึ่งน้องเขาก็ยังพูดกับเพื่อนเขาอยู่ว่าเออใครมาช่วยหน่อย
คือจริงพอไลฟ์เนี่ยคนเข้ามาดูได้เยอะเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะอะค่ะ
มีผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก นะครับได้โพสต์เอาไว้นะครับมีเพื่อนน้องนี่แหละเขาก็เอาไปโพสต์เพื่อตามหากลุ่มผู้ชายที่ไปอนาจารไปลวนลามเพื่อนเขานะครับ
แต่ปรากฏว่าไปถึงที่นัดหมายเนี่ยน้องไม่เจอใครนะฮะไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะครับไปเจอกลุ่มวัยรุ่นทำทีเหมือนกับจะมาช่วยเหลือ
ชายคนหนึ่งมาช่วยพาออกไปได้ตอนนี้น้องกลับบ้านแล้วนะฮะปลอดภัยแล้วนะครับ
เราได้ตามไปเจอเพื่อนของน้องผู้หญิงที่ถูกลวนลามนะครับ
อยู่ที่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนะครับ
เธอบอกว่าเพื่อนที่ถูกลวนลามเนี่ยมีอาการทางจิตประสาท
เดือนก่อนแบบไปกินยาเหมือนกินยาเกินขนาดนะฮะ
จนที่บ้านต้องพาไปโรงพยาบาลนะครับเพราะว่ามีอาการหลอนเพ้อ
พูดจาไม่รู้เรื่อง รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน
โรงพยาบาลบอกเอาไปพักพื้นที่บ้านได้ไปกินยาตามที่หมอสั่ง
แต่พอกลับมาบ้านเพื่อนเธอไม่ได้กินยาตามที่หมอสั่ง แล้ววันที่เกิดเหตุ
เกิดอาการหลอนฟุ้งซ่านเบลอพูดไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
ไปหาเพื่อนอีกคนนึงแต่พอไปถึงแล้วไม่มีเพื่อนไง
ก็ไปเจอกลุ่มผู้ชายพวกนี้ก็พาไปทำทีเป็นตีสนิทแล้วพาไปนะครับ
แล้วเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ท่าทางไม่ปลอดภัยพวกนี้ไม่น่าไว้ใจแน่
เขาก็เลยไปช่วยพาตัวออกมาแล้วก็ส่งกลับบ้านเรียบร้อยนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเราเราเห็นเพื่อนไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม เห็นค่ะ
แล้วมีความรู้สึกยังไง โมโหค่ะแล้วก็สงสาร
พื่อนมากเลยค่ะ ว่ามาทำอนาจารเพื่อนแบบนี้ มีคนมาช่วยได้ทันแล้วทีนี้ คนที่มาช่วยก็พาเพื่อนหนูไปเปิดห้องสองห้องค่ะ อีกห้องให้เพื่อน
หนูนอนค่ะ อีกห้องก็คอยนอนดูแลอยู่ค่ะ แล้วพอเช้าก็มาส่งขึ้นรถกลับเมืองเลยค่ะ กลับมานี่มาหาน้องเมย์อ่าหาน้องเมย์ไหมครับ ยังไม่ได้มาหาค่ะ แต่โทรมาบอกว่าช่วยหน่อยช่วยประจานให้
น้องบอกว่าพอเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อตามหาคนที่ทำร้ายเพื่อนเธอแบบนี้นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาอ้างว่าเป็นตำรวจบอกขอสอบถามเรื่องรายละเอียดของคลิปหน่อยค่ะ
แต่คุณลบคลิปซะไม่อย่างนั้นจะถูกแจ้งความเรื่องหมินประมาทกับพรบคอมนะ
แต่น้องยืนยันว่าไม่ลบคลิปนะครับตำรวจสพนเรือที่ขอนแก่นนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับได้สืบสวนแล้วก็พบว่า
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยมีเจ็ดคนด้วยกันนะฮะที่ไปทำอนาจารย์น้องผู้หญิงคนนั้นนะครับ
ตอนนี้ได้เรียกมาสอบปากคำแล้วนะครับเดี๋ยวรอแจ้งข้อหาตามขั้นตอนต่อไป
เรื่องต้นความผิดเข้าข่ายเรื่องของการทำอนาจารย์
ส่วนที่อ้างว่ามีผู้ชายเป็นตำรวจโทรไปข่มขู่ให้ลบคลิป
เดี๋ยวจะไปไล่ดูนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยไปอ้างแบบนั้นได้ยังไง
เพราะตำรวจบอกว่าเขาไม่มีโทรแบบนี้ข่มขู่แบบนี้นะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสพเมืองเลยซึ่งเป็นบ้านของน้องผู้หญิงเนี่ย
ไปเจอน้องผู้หญิงอยู่แถวศาลากลางจังหวัดเลยนะฮะตรวจสอบแล้วเอ้าน้องผู้หญิงในคลิปนี่ค่ะ
อ่าที่ว่าไปบขศขอนแก่นจะไปหาเพื่อนแล้วไปถูกไอ้พวกนั้นมันหลอกลวงอะ

แต่น้องก็ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เห็นบอกว่าสภาพคือดูอิดโรยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแต่บอกชื่อคุณพ่อคุณแม่อะไรพวกนี้บอกได้ถูกหมด

ก็เลยช่วยตามจนตอนนี้ได้เจอคุณแม่แล้วนะครับ

เอาอะไรก็ได้
ที่ไปขอนแก่นเนี่ยแล้วไปโดนกลุ่มผู้ชายเขาอนาจารย์มันเป็นยังไงจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะหนูไลฟ์สดอยู่หนูไม่รู้เรื่องหนูอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ
แล้วเขามาทำอนาจารย์จับหน้าอกเราอะไรนี่เราไม่รู้เรื่องเลยเหรอ?
ไม่รู้ค่ะ เขาไม่ได้จับค่ะเขาดูเฉย
แล้วเขาก็หอมแก้มแต่ป่ายืนน่ะจะลวนลามหนูค่ะเขาจะคุมทำไม่ดีไม่ร้ายหนูค่ะ
แล้วหนูขัดขัดขืนไหมป้องกันตัวไหม
ป้องกันตัวค่ะหนูจะฆ่าเขาค่ะเขาเลยกลัวเขาเลยไปส่งหนูรีสอร์ท
ครับ แล้วจากนั้นยังไงต่อ เราไปไหนต่อ หนูหนูก็นอนค่ะหนูนอน แล้วพี่ก็มารับกลับเมืองเลย เดี๋ยวก่อนรอแป๊บ ตอนนี้ที่บ้านก็ พาตัวไปบำบัดรักษาต่อแล้วนะฮะ อ่า ค่ะ
ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดแหละนะ ค่ะ ดีแล้วล่ะที่ไม่ลบคลิปจะได้ตามตัวกันง่ายๆ ใช่ครับแต่ก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว แต่กลุ่มผู้ชายพวกนั้นนะ